หากผมตายเจ้านายจะอยู่ได้ไหมถ้าหากผมตายเจ้านายจะ เช็คดูในไลน์

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเช็คคือสภาพอากาศนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
มารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานแล้ว
หรือว่าใครเวิร์คฟอร์มโฮมที่บ้านก็ตรวจสอบกันสักนิดนึงค่ะ
ช่วงนี้ใครที่อยากจะให้อากาศหนาวเนี่ยยิ้มได้เลยนะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิโดยรวมของประเทศไทยจะลดลงอีก หนึ่งถึงสี่ องศา
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่อีสานตอนบน
จะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยนะคะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียม
ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะภาพที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือภาพเมฆนะคะ
ถ้าเป็นสีขาวเข้มไปจนถึงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองนี่คือฝน
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถ้าดูจากแผนที่อากาศกันต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมดูเส้นลักษณะของสีและตัวเลขนะคะ
เส้นพันสิบนี่คือเส้นร้อนชื้นนะคะซึ่งพาดผ่านทางประเทศไทยตอนล่างนะคะ
ภาคใต้คือบริเวณนั้นจะมีฝนซึ่งฝนที่ตกก็จะมีทั้งฝนตกเล็กน้อย
ปานกลางและตกหนักบางพื้นที่โดยเฉพาะแถบสามจังหวัดชายแดน

ส่วนตอนบนนะคะดูเส้นความหนาวเย็นก็คือพันยี่สิบกำลังแผ่เข้ามาเรื่อย
แต่ถ้าหากว่าดูแล้วงุนงงโอเส้นอะไรเยอะมาดูโมเดลสีนี้ก็ได้นะคะ
สังเกตสีเขียวค่ะวันนี้พรุ่งนี้อากาศก็จะเริ่มหนาวเย็น
โดยเฉพาะวันที่สิบสองเข้าสู่วันที่สิบสามเนี่ยนะคะ
สีเขียวเนี่ยจะปกคลุมทั่วประเทศไทยสัมผัสความหนาวเย็นได้จนถึงภาคใต้เลยนะคะ
ซึ่งปกติแล้วภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของฝนแล้วก็ร้อนซะมากกว่า
แต่ว่าในช่วงสิบสองถึงสิบสามเนี่ยอากาศภาคใต้ก็จะแบบรู้สึกได้เหมือนกันว่าหนาวเย็น
โดยเฉพาะบึงกาลนครพนมสกลนครแถบอีสานตอนบนค่ะ
แต่ว่ามันเกิดการตกสะสมไงคะพื้นที่ไหนที่ไม่มีการจัดการเรื่องการระบายน้ำ
หรือว่า บริหารตรงนี้ไม่เรียบร้อยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้
แต่สิ่งที่ต้องระวังมากกว่านั้นก็คือคลื่นนะคะ
คลื่นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะจะคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
คลื่นเนี่ยสูงพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่หัวหินเพชรบุรีลงมาเลยค่ะ
ต้องระมัดระวังกันถ้าน้ำเงินเข้มเนี่ยก็จะสักประมาณสักสองเมตรนะคะ
คุณผู้ชมก็ระมัดระวังเตือนกันตรงนี้ด้วยค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหนาวหรือว่าเป็นโควิดนะคะ
ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวปราจีนบุรีได้รับผลกระทบเรื่องของการเก็บแตงโมนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะจะต้องตัดใจขายต่ำกว่าทุนคือครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวสวนแตงโมที่ตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
กำลังเร่งเก็บเกี่ยวลูกแตงโมเนี่ยนะคะเนื้อแดงน่ารับประทานเลยค่ะ
ปกติขายกิโลกรัมละสิบสี่บาทตอนนี้ต้องขายกิโลกรัมละเจ็ดบาทเท่านั้น
เพราะว่าโควิดระบาดก็ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเบาบางลงไปนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ใครอุดหนุนได้รีบอุดหนุนกันเลยนะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานียังคงน่าเป็นห่วง
ไปดูระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีกันหน่อย
ล้นท่วมพื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองปัตตานีแล้วนะคะ
ถนนเกือบทุกสายในเขตเทศบาลถูกน้ำท่วมสูง
บรรดาร้านค้าในตลาดก็เตรียมยกของขึ้นที่สูง
วางแนวกระสอบทรายแล้วก็เกาะกำแพงกั้นเอาไว้แล้ว
หาดเขื่อนบางลางเนี่ยนะคะก็ลดการระบายน้ำลง
เชื่อว่าระดับน้ำน่าจะค่อยลดลงด้วย
ถ้าหากว่าเขื่อนเนี่ยลดระดับน้ำก็คงจะทำให้ชาวบ้านเนี่ย
บรรเทาความเดือดร้อนได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ช่วงนี้ใครที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้านก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
เราไม่ต้องไปสัมผัสในพื้นที่ที่เสี่ยงใช่ไหมคะ

เชื้อโรคก็แพร่กระจายได้ง่ายมากขึ้น